ครับเราไป ถามหาความจริงให้แล้วนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กสองคนนะฮะ
เป็นเด็กผู้ชายอายุสิบเอ็ดปีกับเด็กหญิงวัยเก้าปี
เมื่อวานนี้สังคมออนไลน์เอาใจช่วยกันเยอะ ค่ะ
ส่งข่าวกันเยอะอยากให้เจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือเหลือเกินนะครับ
บอกว่าเด็กสองคนนี้ถูกทิ้งเอาไว้หน้าบ้านไม่ให้เข้าบ้าน
ตั้งแต่เย็นค่ำจนดึกจนดื่น
เพราะพ่อกับแม่เนี่ยใช้ให้ไปทำงานหาเงิน
หาเงินไม่ได้ไม่ให้เข้าบ้าน
โอ้โหเนี่ยฮะเขาต้องแจ้งเจ้าหน้าที่กัน
ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาช่วยเหลือนะครับ
แถวคลองสามวากรุงเทพนะฮะ ค่ะ
เรารู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนี้เด็กสองคนปลอดภัยแล้วนะครับ
หลังจากเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือนะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราได้คุยกับตัวพ่อกับแม่ของเด็กแล้ว
เป็นพ่อเลี้ยงกับแม่แท้ของเด็กนะฮะ
นี่เป็นคลิปเมื่อคืนนี้นะฮะหลังจากทราบข่าว
เจ้าหน้าที่ไปดูแลทันทีนะครับ
หลังจากที่มีการโพสต์เรื่องราวของเด็กสองคนนี้นะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็มาช่วยแล้วน้ำนมอาหารพาไปอยู่ในสถานที่
ที่จะได้รับการดูแลอย่างปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับ
นี่ฮะเพราะว่าน้องเนี่ยถูกทิ้งเอาไว้หน้าบ้านนะครับ
มีกระดาษปูไว้ที่พื้นให้นั่งให้นอนเท่านั้นนะครับ
มีด้ามไม้กวาดที่แตกด้วยนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าแตกเพราะอะไรนะ
จะถูกตรงถูกตีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
ตรงนี้นะฮะร่างกายของเด็กเนี่ยมีรอยเขียวช้ำ
ตามลำตัวจนม่วงด้วยนะครับ เจ้าที่ไปเจรจากับแม่แล้วก็พ่อเลี้ยงของเด็กนะฮะ
ซึ่งทั้งคู่ยืนยันว่าไม่ได้ทิ้งไม่ได้ใช้ให้ไปทำมาหากินหาเงิน
หาไม่ได้แล้วไม่ให้เข้าบ้านไม่ใช่แต่เด็กทั้งคู่เนี่ยดื้อ
แล้วชอบเล่นสนกันไม่ยอมเข้าบ้านเองนะไม่ยอมเข้าบ้าน
เพราะฉะนั้นก็ทำโทษให้อยู่นอกบ้านก็แล้วกัน
เพราะว่าสองสามีภรรยานี้เขาบอกว่าเขาก็ต้องไปทำมาหากิน
ไปซื้อของที่ปากคลองตลาดก็ล็อกบ้านแล้วก็ให้ลูกเนี่ยอยู่หน้าบ้านนะครับ
ก็มีชาวบ้านมาเห็นซะก่อนยังไม่ทันได้กลับมาก็เลยเป็นเรื่องประมาณอย่างนี้
เจ้าหน้าที่ก็มาเจรจานะครับแต่มีเพื่อนบ้านเขามาให้ข้อมูลนะ
เขาบอกว่าโอ้โหคือถ้าจะทำโทษเด็กว่าดื้อสนไม่ให้เข้าบ้านเนี่ย
เพราะว่าชอบออกไปเล่นนอกบ้านเนี่ยเนี่ยเขาเห็นเด็กอยู่ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถึงตีหนึ่งนะ
รวมแล้วหกชั่วโมงนะแล้วปล่อยให้เด็กอยู่อย่างนี้ได้ยังไง
เอาเป็นว่าตอนนี้ได้รับการช่วยเหลือแล้วนะครับก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะเขาได้โพสต์ภาพของเด็กที่นอนอยู่ที่พื้นหน้าบ้าน
เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนะฮะ

แล้วก็เล่าเรื่องราวต่างๆนะครับสุดท้ายแล้วก็มีเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือนะครับ ล่าสุดเนี่ยเธอก็โพสต์เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาบอกว่าตอนนี้ไม่ต้องห่วงแล้ว น้องๆนะมีกรมกิจการเด็กและเยาวชนมาพาน้องสองคนไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแล้วก็พาไปดูแลแล้ว คุณจิรายุทธบุญชูผู้สื่อข่าวของเรานะครับไปตามเรื่องนี้นะฮะอยากรู้ว่าเอ๊ะตกลงแล้วมัน
กิดอะไรขึ้นกันแน่กับเด็ก บ้านหลังนี้ครับท่านผู้ชมครับอยู่ที่ย่านคลองสามวากรุงเทพนะครับได้คุยกับผู้ที่เป็นพ่อเลี้ยงนะฮะ ผู้ที่เป็นพ่อเลี้ยงของเด็กเนี่ยบอกว่า ค่ะ
เด็กชายอายุสิบเอ็ดปีเนี่ยคือลูกติดของภรรยาของเขา
ส่วนเด็กหญิงในคลิปเนี่ยอายุเก้าปีเป็นน้องสาวของภรรยาของเขา
เป็นน้องสาวคนสุดท้องนะฮะเท่ากับว่าเด็กเก้าขวบเนี่ยเป็นน้าเด็กสิบเอ็ดขวบ
ถ้าตามศักดิ์นะค่ะแล้วเขาเนี่ยมาเช่าบ้านกันอยู่ที่ตรงจุดเนี้ย
ประมาณเดือนนึงนะที่ผ่านมาเขาก็ขัดสนเขากับภรรยาไม่มีงานทำเป็นหลักแหล่ง
ก็คือออกไปรับจ้างทั่วไปนะครับไปเช้ากลับดึกก็จะฝาก ให้ เด็กวัยสิบเอ็ดเนี่ย
คอยดูแลเด็กวัยเก้าขวบด้วยเวลาเขากับภรรยาไม่อยู่บ้าน
แต่เด็กทั้งคู่ก็ไม่ค่อยเชื่อฟังชอบหนีออกไปขี่จักรยานเล่น
สาเหตุที่มันเกิดเหตุตามคลิปเนี่ยนะที่ปล่อยให้สองคนนี้อยู่หน้าบ้านเนี่ย
นอนอยู่หน้าบ้านไม่ให้เข้าบ้านเนี่ยเนื่องจากเขากับภรรยาต้องออกไปทำงานนะ
ก็ฝากให้เด็กวัยสิบเอ็ดอยู่เฝ้าบ้านดูแลน้องแล้วช่วงนั้นฝนตกสั่งห้ามไว้แล้ว
ห้ามอย่างเด็ดขาดเลยว่าให้อยู่แต่ในบ้านนะอย่าออกไปนะ อ่านะถ้าออกไปเนี่ย
จะล็อกประตูไม่ให้เข้าบ้านอีกแล้ว พอออกไปทำงานแป๊บเดียวอ้าวหนีไปเล่นนอกบ้านกันอีกแล้ว
พอกลับมาเห็นก็เลยตีสั่งสอนแล้วก็เลยตัดสินใจทำโทษให้หลาบจำ
การล็อกประตูบ้านแล้วทิ้งเอาไว้หน้าบ้านแล้วเขากับภรรยาก็ไปซื้อดอกไม้
ปากคลองตลาดนะฮะก็กลับมาช่วงตีหนึ่งกว่าก็ทิ้งไว้ตั้งแต่ค่ำนะครับ
พอมาถึงอ้าวตายแล้วเกิดอะไรขึ้นเจ้าหน้าที่มาเต็มบ้านไปหมดเลย
ก็เป็นเพราะว่ามีคนมาถ่ายคลิปแล้วเอาไปโพสต์หาว่าเขาเนี่ยทิ้งให้เด็กนอนนอกบ้าน
หาว่าใช้เด็กออกไปทำงานหาเงินแล้วเด็กไม่ได้เงินมาก็เลยไม่ให้เข้าบ้าน
เพราะฉะนั้นขออยากชี้แจงหน่อยว่าเขาไม่ได้บังคับเด็กสองคนนี้ให้ไปหาเงินให้
เพียงแค่ต้องการสอนเนี่ยให้เด็ก จำว่าอย่าไปเล่นนอกบ้านไม่อย่างนั้นจะไม่ได้เข้าบ้านนะครับ
แล้วก็สอนเด็กทั้งคู่มาตลอดว่าอยากได้อะไรต้องช่วยเหลือตัวเอง
อยากกินขนมก็ให้ไปรับขนมจากข้างบ้านไปขายได้เงินมาก็ไปซื้อขนมกินกัน
ไม่เคยบังคับให้เด็กไปหาเงินมาให้พวกเขาเลย
ไม่ผมสอนให้ลูกผมหาตังค์อยู่แล้วอะคือแบบคือถ้าอยากได้อะไรก็ต้องได้มันมาด้วยความพยายามของตัวเองด้วย

ก็คือพอผมตีเสร็จใช่ไหมผมบอกว่าอยากเล่นใช่ไหม
อยากเล่นจริงเหรอเขาก็พยักหน้าว่าเขาจะเล่น
เขายืนยันว่าเขาจะเล่นผมก็บอกว่าได้ถ้าจะอยากเล่นก็เล่นเลย
แล้วก็ไม่ต้องเข้าบ้านผมไม่ได้ผมมาขู่เขาจริง
ผมบอกว่างั้นก็นอนนอกบ้านไปเลย
แล้วผมก็ปิดประตูล็อกห้องแล้วผมก็ไปซื้อของ
แต่ผมคุยกับแฟนไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าวันหนึ่งให้มานอนหน้าบ้านจริงเนี่ย
ไม่ได้ให้มันนอนจริงหรอกแต่คือเราอยากให้รู้ว่าการที่ที่เราบอกว่า
ถ้าทำตัวอย่างนี้ต่อไปเราไม่มีตังค์จ่ายค่าเช่าบ้านเราจะไม่มีบ้านอยู่
เราได้คุยกับชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่แถวนี้นะครับ
เขาบอกว่าครอบครัวนี้มาอยู่ตรงนี้ไม่ถึงเดือนนะฮะ
แต่เขายืนยันว่าเขาเห็นเด็กเนี่ยถูกตีถูกด่าทุกวัน
บางครั้งใช้ไม้แขวนเสื้อใช้ไม้กวาดเนี่ยตีเด็กนะฮะ
ร่างกายเด็กมีแต่รอยเขียวช้ำเต็มไปหมด
คนในซอยรู้ดีแล้วก็สงสารเด็กมาก
หลายคนมักเอาขนมเอาอาหารไปให้เด็กกิน
แต่พอผู้ปกครองเด็กมาเห็นเด็กก็จะถูกตีอีก
คนในซอยเนี่ยไม่กล้าเอามาให้ ต้องแอบเอามาให้
ไม่ให้ผู้ปกครองของเด็กเนี่ยเห็นไม่งั้นเด็กจะถูกตี
โมงครึ่งเขาตีเสร็จแล้วเขาก็ไป
บอกพวกมึงนอนนอกบ้านเลยไม่ต้องเข้าในบ้านเลย
ไม่ให้เข้าในบ้านและข้าวก็ไม่ต้องกินเขาว่าอย่างนี้
เขารู้หมดนู่นน่ะบ้านนู้นเขาก็ให้ขนมไปขาย
ขายได้มานะเอาตังค์ให้แม่หมดเลยแต่เขาไม่เคยเอาเลยนะเขาให้เด็กหมดเลยที่ให้ขนมไปขายอะ
แต่พ่อแม่นอนตื่นสามโมงเย็นตื่นแล้วก็ออกไปเลย เด็กนี่จะเป็นผู้หา หามาให้
โอ้โหไม้แขวนเสื้อเขาก็เงื้องเต็มที่เขาแหละถ้าไม่ฟาดเขาจะส่งมือฟาดอย่างเงี้ยลงมาเลย
ป้าก็ไม่รู้เพราะว่าเด็กดื้อแต่ป้าเห็นทุกวันไม่เคยเด็กไม่เคยดื้อถูบ้านล้างชามซักผ้า
ทำทุกอย่างเลี้ยงน้องและเนี่ยกางเกงเขาไม่ให้นุ่งนะเขาตีนะเขาให้เด็กถอดแล้วก็จะตีเนื้อล้วนๆนะ
เพราะฉะนั้นข้อมูลที่ทีมข่าวเราได้มาเนี่ยมันจะคนละมุมแล้วเอาเป็นว่าตอนนี้เด็กสองคนนี้นะครับ
มีเจ้าหน้าที่จากบ้านเด็กและเยาวชนกรุงเทพมหานครมารับไปดูแลแล้วนะฮะหลังจากนี้ก็ต้องให้ทางสหวิชาชีพมาช่วยจัดการให้ต่อ
ว่าเรื่องราวของเด็กสองคนนี้เนี่ยคือแม่เนี่ยที่มีพ่อเลี้ยงเนี่ยตกลงแล้วยังไงจะดูแลกันได้ไหมเด็กสองคนนี้ดูแลแบบไหนอะไรยังไง